คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้วันเงินเดือนออกนะครับ
แน่นอนแต่ละคนนั้นมีรายรับรายจ่ายแตกต่างกันครับ

วันนี้เรามาคุยกันหน่อยนะครับกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
มาพร้อมกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพจะมีคำตอบมาให้ฟังกันหน่อยครับ

ก็ช่วงนี้มาติดตามข่าวสารในการลงทุนกันนิดนึงนะครับ

ต้องบอกว่านัดกันทำจุดสูงสุดอีกแล้ว
ทุกวันพุธที่ผมมาตรงนี้เนี่ย

พุธที่แล้วเนี่ยถ้าจำได้พุธที่แล้วเนี่ยก็

ก็คือปิดที่จุดสูงสุดนะครับ

แล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราไปไล่ดูดัชนีของอเมริกานะครับ
ดาวโจนส์นะฮะบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็เรียกได้ว่าบวกกันทั้งสามดัชนีหลักเลย

อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของ กฎหมายปฏิรูปภาษี

ครับ ผม ซึ่ง คุณทรัมป์เนี่ยก็พยายามเต็มที่เลย
อยากให้เป็นของขวัญปีใหม่

การตั้งผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐคนใหม่
ก็ทำให้นักธุรกิจเริ่มที่จะสบายใจว่า
น่าจะทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
หรือหรือว่าผ่อนคลายกฎระเบียบต่างๆ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เกิดวิกฤต

ตอนนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าต้องมาตีร่างกฎใหม่เลย
ว่าสถาบันการเงินจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
ต้องมีเงื่อนไขแบบนี้แบบนี้
ซึ่งหลายคนมองว่าเฮ้ยอันนี้มันพวกบริษัทที่เป็นแบงก์ ถูกเกินไป

แล้วทำให้สถาบันการเงินเนี่ยมันทำมาหากินลำบากพูดว่าอย่าง
ทุกคนก็เชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดได้
จุดสูงสุดเลยนะครับส่วนเรื่องของมาตรการภาษีเนี่ยนะ
ตอนนี้เนี่ยก็ผ่านเรื่องของคณะกรรมการวุฒิสภาแล้ว อืม
แล้วว่าขั้นต่อไปก็คือวันพฤหัสนี้นะครับ ก็จะผ่านสภาใหญ่แล้ว สภาใหญ่และ
ซึ่งเขาก็หมายมั่นปั้นมือแล้วว่าต้องให้ทันคริสต์มาสนะ
คือปากกาเนี่ยเตรียมเลยพร้อมเซ็นนะครับ
ให้ทันคริสต์มาสอยากเป็นของขวัญให้คนอเมริกัน ใช่
อีกอันหนึ่งตัวเลขอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็
คือเป็นตัวเลขความเชื่อมั่นทางการบริโภคของสหรัฐอเมริกานะครับ
ออกมาเนี่ยสูงสุดในรอบ สิบเจ็ด ปี
หรือว่าค่อนข้างเต็มแล้วเนี่ย เต็มที่
น่าจะเป็นจุดทำให้คนเนี่ยมีกำลังซื้อมากขึ้น
แล้วมั่นใจในการบริโภคมากขึ้น

ใช่ ดังนั้นเนี่ยก็เลยส่งผลถึงความเชื่อมั่นในการบริโภคของประชาชนของอเมริกา
ซึ่งเราพูดอยู่เสมอว่าการบริโภคของประชากรในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
มีส่วนเหมือนมากในการทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเติบโต
คือเป็นตัวแปรหลักเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวด้านบวกๆนะครับของตลาดหุ้น ถูกต้อง
ซึ่งผมเชื่อว่าโดยเฉพาะเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะส่งผลให้ตลาดหุ้นทางบ้านเราเอง
แล้วก็ในแถบเอเชียหลาย ๆ ประเทศที่กำลังจะเปิดตลาดช่วงเช้าเนี่ย
น่าจะปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะ ใช่เห็น

โอ้โหแต่เมื่อคืนข่าวนี้กลบเรื่องของการยิงขีปนาวุธนะฮะ
ของเกาหลีเหนือนะครับ ซึ่งก็ยิงไปเมื่อถ้าเป็นบ้านเราก็เมื่อคืนสักตีหนึ่งตีสอง
ก็โดนข่าวนี้กบไปเลยไม่มีใครสนใจเลย
ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่ทำแบบนี้
ที่ไปคาบเกี่ยวอะไรกับพื้นที่ในประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าเดิมดังนั้นเนี่ย ครับ
ผมก็บอกว่าคนก็ค่อยให้ความสนใจน้อยลงไป

พยายามสร้าง value ของตัวประเทศเขา ให้คนหันกลับมาสนใจอื ม
คือให้อยู่ในพื้นที่ชิงพื้นที่สื่อให้ได้ โอ้โห ก็ต้องทำดู ถูกต้องถูกต้องครับ นะครับ
ก็พวกเราก็ก็อาจจะถ้ามันทำเรื่องเดิมๆก็ อาจจะครับ

ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ไม่น้อยหน้าครับก็คือตัวบิตคอยน์ครับ
ทะลุหนึ่งบิตคอยน์นะครับ
ทะลุ หนึ่งหมื่น เหรียญไปแล้วเรียบร้อย ว้าว

เดือนสองเดือนที่ผ่านมาเรายังคุยกันที่ สี่พัน เหรียญ
ก็คือหนึ่ง หนึ่งเหรียญบิตคอยน์เนี่ย เท่ากับแสนกว่าบาท อ่า
ตอนนี้นะครับณเมื่อเช้านี้เนี่ยใครจะซื้อบิตคอยน์หนึ่งเหรียญครับ
คูณ สามสิบ นะครับท่านท่านผู้ชมครับ

ในเวลาเดือนกว่าสองเดือน
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นขึ้นแบบ กระหน่ำมากบ้าคลั่งมากนะครับเพราะว่าถึงว้าว
แม้ว่าจะมีนักวิเคราะห์บรรดากูรูต่างๆ ออกมาให้ข่าวมาวิเคราะห์นะครับว่า

แล้วก็ไม่ได้มีสินทรัพย์อะไรมามา ยึด ว่าเฮ้ยอืมอืม
บิตคอยน์มูลค่าจริงๆควรอยู่เท่าไหร่นะครับอ่า
แล้วก็ที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยช่วงเนี้ยนักลงทุนไทยเองเนี่ยนะครับคนรุ่นใหม่ที่เป็นมือใหม่ด้วยเนี่ย

มนะครับงั้นเราเราต้องบอกว่าเราขอเตือนก่อนให้ ระมัดระวังนะครับ อืม
เพราะว่าต้องยอมรับว่าบิตคอยน์เนี่ยมันไม่ได้เป็นสกุลเงินที่มันเกิดจาก
พื้นฐานเศรษฐกิจ ของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับครับ
หรือเราเรียกจริงๆแล้วไม่ใช่มีบิตคอยน์ตัวเดียวแหละ

โดยโปรแกรมที่เขาเขียนเอาไว้ นะครับ อืม

คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับบิตคอยน์นะครับ
โดยเฉพาะคนที่เป็นมือสมัครเล่นและอยากเข้าไปเก็งกำไรเฉยๆเนี่ย

ส่วนคนที่เขาใช้บิตคอยน์ในการทำธุรกิจจริงๆ ถาม ว่ามีไหมครับ
มีนะครับก็คือเขาใช้บิตคอยน์เนี่ยในการซื้อขายกัน
คือเป็นเหมือนสกุลเงินชิ้นหนึ่งล่ะ
เอาไว้ซื้อของขายของโอนเงินให้กันนะครับ

แต่ว่าผมเชื่อว่าอนาคตของบิตคอยน์จะได้รับความนิยมต่อเนื่องไปไหมเนี่ย
ก็ต้องวัดกันที่เรื่องของตัวกลางพวกร้าน ค้าต่างๆอะ ใช่ ใช่
ว่าจะมีร้านค้ากี่มากน้อยที่เปิดรับชำระเงินด้วยสกุลเงินบิตคอยน์
ใช่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยการทำเล็กๆๆเหล่านี้
พูดถึงเรื่องเงินครับพี่ทศช่วงนี้เนี่ยสิ้นเดือนเงินเดือนออกแล้ว ใช่
ครับ หลายคนก็บอกว่านี่ผมถึงถามนะว่าวันเงินเดือนออกนี่เราเป็นสายไหนกันบ้าง
นะครับพอเงินเดือนออกมาปุ๊บผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้อง
ค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันก็หมดแต่ต้นเดือนแล้วแหละ
เพราะว่าเอาไปจ่ายค่าบัตรเดี๋ยวที่เหลือก็เอาบัตรไปจ่ายใหม่รูดต่อ
หัดออมบ้าง นะครับวันนี้จริงๆเรามีเตรียมอะไรมาเยอะเลยใช่ไหมคุณ ครับ ผม ใช่
ก็เรื่องของการเริ่มวางแผนกระเป๋าเงินตัวเองนะครับ
พอเงินเดือนเข้าปุ๊บเนี่ยผมก็แนะนำว่าก็หักไว้ออมสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเงินมากขึ้น
ก็อาจจะเริ่มไปลงทุนในกองทุนรวมใน สำหรับมือใหม่นะฮะ อ่าใช่ ใช่
ถ้าเกิดเริ่มเชี่ยวชาญแล้วอาจจะไปทางตลาดหุ้นบ้าง

ผม นะครับนะครับ ต้องขอโทษด้วยวันนี้เราเตรียมตัวมาเยอะ เกินไป นะเดี๋ยว เรื่องของ ข่าวเศรษฐกิจเยอะนะ

โอเคนะครับ ช่วงนี้กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในเช้าวันนี้ครับ